คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของพี่ตูนหรือว่าเป็นนักวิ่งแล้วตามข่าวนี้จะตามละเอียดมากนะคะทุกสิ่งอย่างมันมีบางอย่างไหมที่ในระหว่างที่ทำภารกิจนั้นเป้าหมายนั้นยังไม่อยากจะบอกกลัวแฟนคลับห่วงกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้มีไหมคะที่พี่ตูนเหมือนกับ เกือบไม่ไหวแล้วหรือแบบเริ่มเข้าสู่ลักษณะที่
อาจจะอันตรายกับตัวพี่ตูนแล้วมีไหมพี่ป๊อก
พี่ขวัญที่จริงแล้วเนี่ยผมผมเท่าที่สังเกตเนี่ยพี่ตูนเป็นคนหนึ่งที่มีความอดทน
ผมเชื่อว่าเป้าหมายที่ทำวันนี้ใหญ่เกินกว่าความเจ็บปวด
ผมเชื่อว่าบางช่วงของพี่ตูนมีความเจ็บปวด แต่พี่ตูนไม่บอก
แต่ทีนี้ภาวะทั้งหมดที่มีความเสี่ยงเนี่ยยังไงก็ตามอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
พอวิ่ง สิบ กิโลเสร็จปั๊บขึ้นรถบ้าน ก็จะมีทีมกายภาพบำบัดดู
แล้วก็จะมีทีมอาจารย์แพทย์จากราชบุรีจาก จากราชบุรีจากหัวหินเนี่ยส่งต่อกันไป
ก็จะมีอาจารย์แพทย์สามคนขึ้นมาประเมินดูอะไรอย่างนี้ครับ
น้องทำกายภาพก็ทำอาจารย์แพทย์ก็ประเมินสอบถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อก็จะเป็นหมอเมย์
ก็จะมีหมอเมย์วิ่งไปดูเลยก็มีอย่างนี้ครับ
ดังนั้นเนี่ยคำถามพี่ขวัญว่ามีไหมผมเชื่อว่ามี
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ที่มีการบาดเจ็บที่ที่เอ็นร้อยหวายจริงๆ
อันนั้นก็มีการแก้กล้ามเนื้อมีการอะไรอย่างนี้
ทำให้วันรุ่งขึ้นก็วิ่งได้ มีมีไหมมีมี อืม
เคยได้ยินคำพูดจากพี่ตูนไหมคะ
ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังต้องฝืนแล้ว
เขาอาจจะไม่ได้ท้อแน่คุณอธิวราเนี่ยนะ
แต่คือเคยได้ยินคำพูดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
พี่ตูนไม่เคยพูดอย่างนี้ให้ได้ยินเลยตลอดที่วิ่งผ่านมา

ที่จริงเล่าไม่รู้ตอบตรงพี่ขวัญต้องการหรือเปล่า
คือตลอดทางเนี่ยเป็นคนสุภาพนอบน้อม

จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ตูนจะพูดว่า

ก็จะมีแบบการการเขาเรียกว่ากั้นถนน

แล้วทีนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ที่แบบไม่ได้ไม่ได้ประชุมร่วม มาช่วยกั้นถนน ค่ะ

เผ่นข้างเดียวตลอดการวิ่งเลย สี่ร้อย โล
ที่พี่ตูนจะพูดภาษาบ้านๆคือหงุดหงิด

หงุดหงิดไม่สบายใจ แต่นอกนั้นเนี่ย ผู้ชายคนนี้ แข็งแข็งแกร่ง ใจก็แข็งแกร่ง
ขวัญคือ เป้าหมายพี่ตูนใหญ่มาก มันมันเกินอะมันเกินสิ่งที่ทำอยู่อาจจะเจ็บปวดอาจจะเดี๋ยวก็หายยืดเส้น รักษาเดี๋ยวก็หายแต่ก็จะไปข้างหน้าไปข้างหน้าอ๋อ
แต่ทั้งหมดอยู่ภายใต้ทีมแพทย์และทีมจัดการ
พี่โอ๊ตประเมิน พี่เบลประเมินว่า

มีไหมคะตั้งแต่ต้นจนจบที่

ทีมนักวิ่งเทรนเนอร์หรือแม้กระทั่งตัวพี่ป๊อกเอง

พี่ตูนถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วฝืนต่อไป

มีมี มัน มันมันมี พอรู้ว่าพี่ตูน ไม่เชื่อ

วันที่ ห้า เซตสุดท้ายเดี๋ยวนะเซ

สตาร์ทตีสี่ครึ่งก็จะมาจบหกโมง
แล้วจากหกโมงก็พักครึ่งชั่วโมงก็เป็นหกโมงครึ่ง

วันนั้นเป็นวันที่ห้าเช้าหัวหินเข้าบ้านพ่อ

พ่อ ขนาดเราวิ่งยาวมาจากเอ่ ค่ะ
เรากำลังวิ่งไปวิ่งยาวมาจากอะไรนะค่ายตำรวจอะตระเวนชายแดน

ก็จะมีทีมวิ่งเป็นเป็นแถวอย่างเงี้ยสองคน

รอบขาไปละ คือ อ๋อ

ประเด็นเหมือนเหมือนที่พี่ก่อนถามเนี่ย

ผมเองก็เร็วขึ้นอัดอัดอัด

เข้าสู่บ้านพ่อเป็นวันที่ห้า

ซ้ายมือที่ผมเกือบไล่ไม่ทันเนี่ย

ที่พี่ตูนวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด

แล้วก็จบเส้นชัยที่วัด

สุดท้ายทีมแพทย์ก็คุยคุยแบบแรงมั่งหยิกมั่งจริงมั่งไม่จริงมั่ง
อย่าวิ่งแบบนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยทีมที่เรียนเชิญมาเซเลบที่เรียนเชิญมา
วิ่งตามความเร็วทุกคนจะบาดเจ็บไปหมด รวมถึงป๊อกก็เจ็บ

บ่ายนั้นกังวลมีความกังวลอะไรสารพัดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตูนยอมรับพี่ตูนน่ารักมาก
สุดท้ายก็ฟังแต่ว่าไม่ได้ตำหนิอะไรเลยนะผมบอก นี่คือความสุขของนักวิ่ง อา
เข้าใจได้เข้าใจ กันได้ แต่ทีมงานห่วง ยิ่งกว่าเข้าใจยิ่งกว่าเข้าใจ ทีมงานห่วงแต่พี่ตูนก็ฟัง
พี่ตูนเพจนี้ไม่ครับ เอางี้นะคะ
คือนอกจากคุณก้อยรัชวินซึ่งคนรู้ว่าเป็นใคร ก็มีคุณเนี่ยแหละนะคะ ครับ ครับ
ซึ่งถ้าคนอยู่ในหมู่นักวิ่งเองเนี่ยพี่ป๊อกเป็นเซเลปเหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้ถามจากเพื่อนเพื่อนที่เป็นนักวิ่งดิฉันไม่วิ่งนะคะสามกิโลเข่าพังแล้วนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยพี่คนนี้เป็นเซเลปนักวิ่งเลยนะ
อย่าอย่าเรียกเซเลบเลยที่จริงพอดีทำกิจกรรมก็อาจจะมีเพื่อนเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับ อ่า
ขอขอฟังหน่อยว่าที่บอกว่าผมก็เนี่ยแหละจัดงานวิ่ง
ก็เป็นคนวิ่งมาวิ่งแต่ตอนไหนคะ?
ผมผม ไม่เคย จัดงานวิ่งไม่เคยจัดงาน วิ่งเริ่มวิ่งอะค่ะหมายถึงว่า

แล้วก็มามาเรียนที่กรุงเทพก็เลยอยู่ใกล้สวนจิต
เห็นเขาวิ่งก็เลยไปวิ่งกัน แล้วก็ใช่ใช่แล้วก็ที่สุรินทร์บ้านอยู่สุรินทร์เขาก็จัดงานแพนสิบกิโลโปรโมทให้ไปวิ่งเพื่อออก กำลังกาย ก็ซ้อมแล้วก็ไปวิ่งที่สุรินทร์นั่นคือสิบกิโลครั้งแรก แค่นั้นอา
นั่นคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ดถัดมาปี สองห้าสามศูนย์ สะพานลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติรเก้าเขาเรียกสะพานขึงแต่ก่อนแต่เราเรียกสะพานแขวนนะครับสะพานขึงเปิดมาราธอนแรกนั่นคือปี สองห้าสามศูนย์ วิ่งมาราธอนครั้งแรกในชีวิต ก็วิ่งมาเรื่อยๆฮะพอถัดมาปี สองห้าห้าหก อันนี้พูดตัดความเลย สองห้าห้าหก นั่นคือวิ่งร้อยกิโลครั้งแรก ร้อยกิโลครั้งแรกคือ North The North Face อะสิบ เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งพี่ขวัญวิ่งพี่ขวัญก็จะเป็นปกติ สิบกิโลครั้งแรก ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
นาที มาราธอนครั้งแรก สี่ ชั่วโมง สาม นาที ร้อย กิโลครั้งแรก สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที แล้วหลังนั้นก็วิ่งมาหยุดบ้างวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอมี Facebook ก็มาทำกลุ่มกิจกรรม สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า เค Club เนี่ยเราทำเพราะว่าเราเห็นว่าหลายคนเนี่ยพอวิ่งแล้วก็เหมือนส่งต่อแรงบันดาลใจ อาอ๋อ
อะไรได้ทั้งหมดอะปัดผมอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้ซับน้ำตาได้หมดเลยแหม่ผู้หญิงก็มาก็มาใช่ใช่คล้ายกันใช่ใช่คล้ายกันค่ะนั้นอ่ะอ่าเราก็จะมีกิมมิกของกลุ่มว่าใครผ่านมาท้อนแรกในชีวิตเราให้แสงความยินดีแล้วนั้นอ่ะถ้าคุณผ่านมาท้อนแรกแล้วอยู่ในกรุ๊ปนี้ส่งให้สี่สี่ไม่มีแค่ใจอะไรเพียงแต่ว่าเมื่อคุณร

ตอนมีมีคำพูดเล่นๆกับเพื่อนสนิทว่า
มาราธอนก็แค่ใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่ง

บ้านอยู่ตรงเนี้ย ลาดพร้าวซอยแปดเนี่ย
วันที่คิดว่าจะไปซ้อมมาราธอนเอ้ยวัน

ตีสามตื่นตีสี่ไปถึงสวนรถไฟซ้อม

พอผ่านร้อยกิโลมาแล้วก็เฉยๆแล้ว

จนปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าการที่มาวิ่ง
แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่น

ไม่ใช่ระยะแล้ว ไม่ใช่เวลาแล้ว อาจจะไม่ใช่ระยะแล้ว อาจจะไม่ใช่เวลาแล้ว
คือต้องไปถึงอะไรหลายหลายร้อย กิโลอีกไหม แต่ แต่ก็ยังพูดอยู่กับพี่ตุล
ก็ยังมีมีมีเขาสัมภาษณ์มา ถามว่าปกติเห็นไปวิ่งแข่งเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นความสุขเลยพี่ขวัญ เช่น การเพิ่งไปมองบลังมาอุ้ยการไปยืนหน้าเส้นสตาร์ทมองบลังนี่เป็นความสุขมากเลย
แต่นั่นเป็นความสุขเรากว่าจะไปมองบลังได้ต้องเก็บคะแนนจากหลาย ๆ สนามทั่วโลกแล้ว
ยื่นคะแนนไปแล้วก็ลอตเตอรี่กว่าจะได้ไปความสุขเราเลย
แต่ปัจจุบันตอนพี่ตูนชวนนะถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แบบมีโอกาสได้ไปร่วมบุญในครั้งนี้

ครับมีคนถามว่าพี่ป๊อกอยู่ถูกจ้างมาหรือเปล่าอยู่มาทำหน้าที่นี้เปล่าเปล่าเปล่า
วันที่นั่งเซตเรื่องกันจำได้แม่นเลยพี่ตูนบอกว่า
ผมถามพี่ตูนอยากได้เงินเท่าไหร่พี่ตูนบอกห้าล้าน
ผมบอกว่าได้เลยมีอยู่ในหัวเลยว่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่บัญชีนี้เปิดจะเป็นคนแรก ๆ ที่โอนเลย
จะโอนช่วยหนึ่งในร้อยของพี่ตูนต้องการ
พอวันเปิดบัญชีผมโอนเลย ผมเชื่อว่าแล้วไม่ได้บอกพี่ตูนด้วยนะ
อันนั้นคือจะจะพูดเรื่องนี้ไม่ใช่จะอวด
แต่จะบอกว่าสนับสนุนพี่ตูนเป็นเป็นแฟนคลับคนหนึ่ง
ศรัทธาพี่ตูนนั้นไม่ได้ถูกจ้างมา

แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเรารู้ที่มาแล้วว่าผู้ชายคนนี้ใครเนี่ยใคร นะคะแล้วก็อย่างน้อยเราได้รู้จักกันนิดนึงพี่ป๊อกอาจจะถ่อมตัวแต่ว่าคนในวงการเขาบอกว่าพี่เป็นเซเลบนะคะ ยังไงขอบคุณมากเลยเพราะว่า สิ่งที่พี่ป๊อกมาเป็นตัวแทนของทีมงานอีกมากมายที่ร่วมกัน ทำให้ความตั้งใจของพี่ตูน แล้วก็บุญเนี้ยได้ส่งต่อได้จริงๆ ขอบคุครับครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ครับขอบพระคุณ มาก ครับ ขอบคุณ ครับ ณพี่ป๊อก ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะนอกจากก้อยรัชวินก็